ส่วนอีกหนึ่งความคืบหน้านะคะเกี่ยวกับคดีสะเทือนขวัญค่ะ
เมื่อวานนี้เองนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดชายภูมิค่ะ
เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องการปล่อยน้ำเข้านา
ทีนี้ค่ะผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าญาติของเขาปล่อยน้ำเข้านา
แล้วบอกว่าไปหยุดปล่อยหน่อยเถอะถ้าไม่หยุดปล่อยเนี่ยข้าวที่ปลูกไปแล้วเนี่ยนะคะ
สิบไร่มันจะเกิดความเสียหายตกลงกันไม่ได้ค่ะ
หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้เลยเอาปืนนะคะไปยิงให้ตายยกครัว
ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกสาวและลูกเขย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเที่ยงเมื่อวานนี้นะคะ
นายสายชนชาลีเปรียมอายุสามสิบห้าปีค่ะ
บุกไปยิงเครือญาติกันที่บ้านหลังหนึ่งค่ะ
พื้นที่ตำบลบ้านยางอำเภอกเกษตรสมบูรณ์
เสียชีวิตทั้งหมดสี่ศพ ภาพที่น่าอนาจใจก็คือแต่ละคนถูกยิงนอนตายกระจัดกระจายอยู่ทั่วบริเวณบ้านนะคะ
ศพนี้คือศพของนายสมศักดิ์เขียนเข้าอายุห้าสิบปีเป็นพ่อของครอบครัวนี้ค่ะ
ศพที่สองนะคะนอนตายอยู่หน้าบ้าน
เป็นศพของนายอดุลวันจงคามอายุสามสิบปีลูกเขยศพ
ถัดไปนะคะเจอพร้อมกันสองศพค่ะเจอในห้องนอนชั้นล่าง
เป็นศพของแม่กับลูกคนเป็นแม่เนี่ยชื่อว่านางวันเพ็ญ
เขียนเข้าอายุห้าสิบปีส่วนลูกสาวชื่อว่านางสาวสุนิสา
เขียนเข้าอายุสามสิบปีนอนจมกองเลือดค่ะ
นอนตายอยู่ในห้องเดียวกันนะคะ แต่เหตุการณ์ทั้งหมดคุณผู้ชมค่ะ
ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นต่อหน้าเปรย์เปรย์นี่ไม่ใช่เปรย์เปล่านะคะ
ในเปรย์นี้มีเด็กนอนอยู่ด้วยเด็กอายุแปดขวบอะค่ะ
ศพของนางสาวสุนิสานะคะนอนหงายอยู่ตรงซอกประตูข้างตัว
มีโทรศัพท์มือถือภายในห้องพบว่าพัดลมยังเปิดอยู่เลยนะคะ
อย่างที่ดิฉันเล่าไปเบื้องต้นนะคะ
ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
เกิดขึ้นในขณะที่ในเปรย์

เป็นลูกสาวค่ะอายุแปดเดือนเท่านั้นเอง

แต่คนร้ายไม่ได้ยิงเด็กไปด้วยนะคะ

ผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นเครือญาติกันหนีตายค่ะ
หนีตายไปแล้วก็ไปตายจริงก็คือการจบชีวิตตัวเอง
การยิงตัวตายที่สำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมหลวงปู่สำเร็จลุนค่ะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุยี่สิบกิโลเมตร
วันนี้เองนะคะนายกัมปนาศเขียนเข้าลูกชายของนางเพล
ผู้เสียชีวิตพร้อมด้วยนายสมบัติรือชาเป็นพี่ชายของนางเพล
เดินทางมารับศพค่ะที่โรงพยาบาลชัยภูมิหลังจากที่ผ่าพิสูจน์
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะคือบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
นายสมบัติบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยากฝากไปถึงเจ้าหน้าที่
ที่ผ่านมาครอบครัวแจ้งเจ้าหน้าที่ไปแล้ว
ว่าผู้ก่อเหตุเขามีปืนมาข่มขู่ก็หลายครั้ง
แต่เจ้าหน้าที่ไม่เคยมาตรวจสอบให้เลย
ถ้าเจ้าหน้าที่รับเรื่องแล้วมาตรวจสอบ
ก็คงไม่เกิดเหตุสลดแบบนี้ ฟังเสียงค่ะ ผมอยากโบ้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ คือสพเกษตรอะอันแจ้ง
ว่าเขามีปืนคือบ่จับเขาจากน้อยแหน่ แล้วก็มีเหตุการณ์จนฆ่ากันตายแหละมันเป็นจังไดร้อยเวรผู้นั้นครับ คือจังว่าใจเจตดำแต่ว่าเขามีปืนไปแจ้งแล้วก็บ่จับ แล้วก็ทำร้ายขาล่างโคตรน่ะคือกฎหมายมีเท่านี้ทีครับ ครับ ครับ

ทางญาติและครอบครัวจะได้นำศพทั้งสี่ศพ

และจะตั้งศพสวดอภิษฐรรมนะคะหนึ่งคืน
และจะทำการชาปนกิจบ่ายวันพรุ่งนี้

วันนี้เองก็ได้นำศพของนายสายชนผู้ก่อเหตุ

ที่วัดโนนมะเยาตามความเชื่อของคนอีสานนะคะ
ความเชื่อก็คือถ้าตายผิดธรรมชาติต้องรีบเผา

รวมทั้งรถกระบะและรถจักรยานยนต์ของนายสายชนที่ใช้ไปก่อเหตุ
ผูกด้วยสายสินเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ด้วย
ทีมข่าวของเรานะคะพอลงพื้นที่ไป
ได้มีโอกาสพูดคุยกับนางพนมพรชาลีเปรียม

บอกว่าปมเนี่ยน่าจะเกิดจากเรื่องของที่นา
มันเป็นปัญหาระหว่างเธอกับสามีเนี่ยนะคะ
ที่ต้องแบกความรับผิดชอบแบกความเครียดมาตลอด
เพราะฝั่งครอบครัวคู่กรณีไม่ยอมความกันง่าย
บอกว่าในวันเกิดเหตุสามีของเธอเข้าไปขอร้องค่ะ
ให้นายสมศักดิ์หนึ่งในผู้ตายหยุดปล่อยน้ำเข้ามาในพื้นที่นา
เพราะกลัวต้นกล้าจะตายโดยผืนนาตรงนั้นมีมากกว่าสิบไร่
หากต้นกล้าตายก็ต้องมีการซ่อมแซม
ก็จะต้องมีเงินที่จะต้องเอาไปซ่อมแซมค่ะ
เกิดค่าเสียหายขึ้นแต่ฝั่งนายสมศักดิ์ไม่ยอมฟัง
และยังพูดจาข่มขู่ลักษณะค่อนข้างหยาบคาย
เพราะว่านายสมศักดิ์ช่วงนั้นนะคะก็น่าจะเมาด้วยมีอาการมืนเมา
บอกแบบนี้นะคะด้วยความโมโหของสามีค่ะ
เข้าไปต่อยนายสมศักดิ์ต่อมานายสมศักดิ์ไปแจ้งความกับตำรวจ
และเมื่อวานนี้เป็นวันที่จะต้องนัดไกล่เกลี่ยกันที่โรงพัก
ฝั่งของนายสมศักดิ์ยืนยันจะให้สามีกราบขอขมา
ยืนยันแบบนี้ค่ะสรุปไกล่เกลี่ยกันไม่ได้นะคะ
พอแยกย้ายออกจากโรงพักสามีขอตัวกลับบ้านทันทีค่ะ
เธอก็ไม่คิดว่าสามีจะแอบไปเอาปืน
และไปก่อเหตุสลดยิงญาติตายยกครัวสี่ศพแบบนี้
แล้วมาก่อเหตุยิงตัวตายซ้ำเข้าไปอีกค่ะ
อันนี้เป็นตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารในครอบครัวนะคะ
สร้างความเข้าใจร่วมกันนะคะ